จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะพบกับจอมคุยกับจอมขวัญนะคะ
อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแปดแล้วนะคะเป็น อี พี สุดท้ายสำหรับซีซั่นนี้แล้วนะคะซีซั่นที่เราคุยกันกับหลายๆอาชีพในช่วงที่วิกฤตที่สุดของโควิดมาด้วยกันนะคะและแน่นอนคือพูดว่ามาด้วยกันเนี่ยก็มาบ้างไม่มาบ้างเหมือนกันนะคะเพราะว่า คนที่เราอาจจะไม่ได้เคยคุยกันเนี่ยอาจจะหลายๆอาชีพนะคะแล้วก็หลายๆคนที่ต้องล้มหายไปในช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่เป็นบทเรียน

ที่มา มาเจอทีมงานทีมงานบอกว่า คุณจอมขวัญกลัวผีมาก ทำไมคะ ทำไมดิฉันก็เป็นคนปกติกลุ่มหนึ่งนะคะ

ที่จะเข้าไปนะยังสถานที่นั้นๆก็ได้ และก็จะมีความความกลัวอยู่ในตัวเอง งงไหม คือมัน เอางี้นะคือมันจะมีคนแบบนี้ขวัญว่าไม่น้อย อธิบายให้ฟังหน่อยคนกลุ่มนี้เขาเขายังไงล่ะฮะ ครับ คือส่วนตัวผมผมคิดว่ามันเป็นอาชีพมันเป็นหน้าที่การงานก่อนคือถ้า สมมุติว่าเราไปในทางไหนทางหนึ่งเลยครับอย่างเช่นเรากลัวไปเลยเราทำ รายการไม่ได้เราไม่สามารถที่จะไปเดินพิสูจน์แล้วก็ถ่ายทอด อ่าอ่า อ่า
ให้คนฟังได้หรือถ้า เราแบบไม่กลัวอะไรเลยเราก็ไม่สามารถที่จะมาถ่ายทอดให้คนฟังได้ว่าเฮ้ยบรรยากาศที่นั่นอะมันมีความน่ากลัวยังไงยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยคนกลัวเลยผมไม่กลัวอะเดินเข้าไปไม่เห็นมีอะไรเลยครับพี่ป๋อง เนี่ยฮะมันก็เป็นแค่บ้านล้างๆหลังนึง อะไรอย่างเงี้ย อืม โอ้จริง อ่า พี่ป๋องน่าจะเกลียดอะค่ะตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งถูกแล้วที่คุณแจ็คควรจะกล้าๆกลัวๆอ่าคุณคุณแจ็คจริงๆแล้วถ้าถ้าไม่นับตั้งแต่เริ่มอาชีพเกี่ยวกับผีนะคะก็เป็นคนกล้าๆกลัวๆ ต้องกล้าๆกลัวๆครับ ครับ ถูก

คุณแจ๊คก็มีเพื่อนก็ ชวนไปเจ้าขวัญก็บอกอะมึงไปเถอะ ครับยุคนั้นไงยุคนั้นมันคือเนี่ยมันคือสิ่งเดียวที่จะตอบโจทย์ความตื่นเต้นให้กับวัยรุ่น แต่มัน จะมีเรื่องของความอันตรายมากกว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีคือคน ที่อยู่ใน บ้านอะไรพวกนี้น่ากลัวกว่า ใช่ครับ หวาดเสียวอะ เสียว จะเจออะ เออ อ๋อ อ๋อใช่ ใช่ใช่ คือแบบ อาจจะอาศัยจังหวะเนาะ ใช่ไหมคะอาจจะเกิดอะไรขึ้นที่เป็นอันตราย ก็ได้ แต่แต่ที่คุยกันมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะคือคุณผู้ฟังคะคือในห้องเราเนี่ยจะมีหลายคนไม่ได้มีแค่ดิฉันกับคุณแจ็คนะ ถูกต้องครับ
โอเคกับผีหมดเลยค่ะคือคนที่ทำรายการเกี่ยวกับผีได้นะคะคือขวัญก็คิดเหมือนกันแบบเขาไม่เขาไม่เอาไปฝันหรอวะเวลาเขาไปต่างจังหวัดแล้วเขาไปเจอไปเจอห้องพักที่แบบ มันได้กลิ่นนะเขาไม่ จินตนาการเขานอนหลับเหรอวะเขาเปิดไฟนอนไหมวะเออ อืมยิ่งฟังยิ่งมี
จริงเห รอ ผมจะมีภูมิต้านทานก่อนคือประสบการณ์ผมเยอะเวลาผมไปต่างจังหวัดผมจะรู้ก่อนว่าที่เนี่ยมีหรือไม่มีโดยดูจากโครงสร้างก่อนถ้ามันเป็นตึกที่หรือว่า เป็น โรงแรม ฮะ ดูจากโครงสร้าง อันดับแรกไม่ใช่ดูว่าที่นี่มัน รีโนเวทหรือเปล่า ถ้ามันเก่าแล้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเบรกขอเบรก คุณดูจากโครงสร้างเหรอคะ นี่หมอไหนคะคุณ อ๋อเก่าไห ม อ๋อ ว renovate ใหม่เนี่ยอันเนี้ยพึงคิดไว้ก่อนเลยว่า มันจะ renovate มาจากอะไรได้บ้าง

เราไม่ได้เลือกโรงแรมได้นะคะ คือบางทีมันด่วน อ่าบางทีมันด่วนมันก็เอ้ยอันไหนอันไหนที่มันใกล้ที่เราจะไปทำข่าวก็ไปกันแล้วกัน และไอ้กลิ่นเนี่ยแหละ จริงๆมันเป็นกลิ่นอับห้องธรรมดานะ แต่ดิฉัน ดิฉันไป ใช่ ใช่ คิดไปเลย
ภาคของฮอลลีวูดแล้วค่ะหนังผีนะคะ คือเหมือนกันกับว่าถ้าโรงแรมไหนนะที่แบบคืออุปกรณ์การนอนนะคะ มีคราบไหมนะ เอ๊ะ สีเหลืองนี้มันจะเป็นสีของอะไรได้บ้างนะเฮ้ออ่าหรือถ้าตรงพื้นเอ๊ะสีเข้มๆคงไอติมช็อกโกแลตนั่นแหละ ครับถูก ใครจะไปทำไอติมหกในห้อง ไม่จะบอกว่าคือเนี่ยคือพอเป็นคนอย่างนี้ก็เลยจะไม่ไม่เสพเพิ่ม เพราะเท่าที่มีใช้ได้อยู่แล้ว อืมคือห้อง
ไหนก็แล้วแต่ถ้ามันมีกลิ่นอับออกมานะคิดไว้ก่อนเลยนะฮะห้องนี้ไม่ได้เปิดใช้นาน เพราะที่พักที่ดีโรงแรมที่ดีต้องมีแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดเคยมีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงมีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องนะเจอของที่มันไม่ควรอยู่ในห้อง เช่น หิ้งพระ อยู่ในห้อง มันไม่ควรอยู่ในห้องพักโรงแรม เคยเช่น ทำไมอะ เห็นโรงแรมที่ไหนมีหิ้งพระอยู่ในห้องในห้องนะครับที่ไม่ใช่ของส่วนกลางนะ มันไม่ควรที่จะไปอยู่ในห้องพักเพราะ นักท่องเที่ยวสายธรรมะไม่ได้เหรอ

ตอนเด็กกลัวยังไงตอนนี้ก็ประมาณนั้น

ในชีวิตคือผมเป็นคนที่จบป หก ประถมศึกษาปีที่หกความรู้อะไร ไม่มีครับ เราก็อาศัยออกโรงเรียนมาแล้วก็ทำงานทำงานมาเรื่อยจน ชีวิตมันตกต่ำมากๆครับตกต่ำถึงขนาดต้องไปนอนใต้ถุนห้างห้างหนึ่งก็แล้วกัน แล้วห้างห้างนั้นมันมีผับอยู่ผมก็ต้อง ใช้วิธีการเข้าไปทำความสะอาดผับเพื่อแลก เงิอืมค่ะ อืมอืม อืม อืม อืม อืมนค่าข้าวกินจน กระทั่ง

ก็พูดชื่อหนึ่งขึ้นมาบอกเนี่ย น้องแจ็คเดี๋ยวหยิบของนี้ให้พี่หน่อยผมก็หยิบมาอะคุณผู้ฟังฮะ น้อง

ถึงเวลามึงแล้วมึงลองจัด รายการดูหน่อยแล้ว วันนั้นก็เป็นวันแรกที่ผมได้นั่งหน้าไมโครโฟนอย่างเงี้ย เปิด มิกเซอร์จัดรายการ เป็นครั้งแรกและเป็นรายการที่จัดยากโคตรๆเพราะมันเป็นรายการ talk รายการ talk สามสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมว่าไอ้รายการที่มันเป็นชื่อว่า The Shock นะตอนนั้นเนี่ยคอา อา อา อ๋ อ นฟังต้องการฟังพี่ป๋อง
กระพลทองพลับเท่านั้น คน ที่มาหามาแทนหาได้ยากมาก โอ้โดนครับโดน ใช่ ใช่อ่าอันนี้ใครมานั่งก็โดน ถ้าไม่

เท่านั้น ซึ่งเงินลงทุนมันสูงมาก ใช่ใช่ข้อจำกัดนี้เยอะมาก

นั้นสมัยนั้น ระบบ
อินเทอร์เน็ต มันเริ่มมา คือมันสามารถจัดรายการผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ ก่อนที่จะเป็นยุคของโซเชียล เราก็ไปคุยกับป๋าแบบป๋าผมอยากทำรายการผีชื่อว่า The Ghost Radio คลื่นสยองคนรุ่นใหม่ผมใช้คอนเซ็ปต์นี้เลย คือเป็นคนรุ่นใหม่ที่มาจัดรายการ และเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะมาฟังรายอา ค่ะอา ค่ะ อาอาอืม การเนี้ย ซึ่งนั้น ผมไม่รู้ว่ามันจะมันจะ work หรือเปล่า แต่ผมคิดว่า เฮ้ย ผมถนัดทางนี้ ผมว่าผมทำมันได้ดี อืม อาค่ะ
ก็เริ่มทำเว็บไซต์ขึ้นมานะครับชื่อ home station radio dot com ทุกวันนี้ไม่มี แหละ นะครับเราก็มีเพื่อนอยู่ใน Facebook ตอนนั้น Facebook ใช้งานได้ปกติแต่ ยังไม่มีไลฟ์สด เราก็โพสต์ใน Facebook ว่าเฮ้ยผมจะกลับมาจัดรายการผีนะชื่อว่า The Ghost Radio วันนี้สิบตุลาห้าแปดจะออกอากาศวันแรกเที่ยงคืน ใครื ว่างมาฟัค่ะ อืมอืมอืม อืม อ ม อื ม งกันที่เว็บไซต์นี้ ไม่ ได้คาดหวังอะไรเลยครับว่าจะมีคนมาฟังหรือเปล่าเพราะ
ผมจะถูกพี่ป๋องสอนมา วันไหนที่มึงเปิดไมโครโฟน ต่อให้มีคนฟังมึงแค่คนเดียว มึงทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผมคิดแค่นั้น ผมไม่รู้หรอกว่าทุกวันนี้มันจะเป็นยังไง หลัง จากนั้นมันจะเป็นยังไงจนกระ อืมค่ะ

ผมไม่มีกลางชั่วโมง เบรกหนึ่งจบตอนไหนก็ไม่รู้ใช้เวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมให้ฟังเรื่องผีสามเรื่องรวด อาจจะใช้เวลาชั่วโมงสองชั่วโมงผมไม่รู้ เรื่องนึงอาจจะยาวห้าสิบนาทีให้เขาเล่าไปเลยสามเรื่องสามสายหลังจากนั้นพักเบรก แล้วก็กลับมาฟังอีก อา

ทำไมดูสนุกกว่างานดิฉันเยอะเลยอะคะ คนฟังคนฟังก็จำนวนมากชั่วโมงก็ยาว

โควิดเนี่ยดันไปถึง สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ด คนเข้ามาฟัง สามหมื่นเจ็ดทำไมใจกล้ากันจัง คุณแจ็คแสดงว่าตลอดระยะเวลา

มา สี่ ชั้นเต็มๆเลยอะไร อืม ตอนนี้บริษัทคุณแจ็คมีพนักงานทั้งหมด ณตอนนี้ประมาณสักแปดคน ใช่ครับ แปดคน ไม่มีครับ รวมตัวคุณแจ็คด้วย ไม่มี ใครถูกลดเงินเดือน ไม่มีเหมือนกับสลับวันกันมาทำงาน อ่าเนี่ย ไม่มีฮะยิ่งช่วงโควิดอะผมให้เขาเพิ่มด้วยนะเพราะผมรู้ว่าเพราะว่าทีมงานแต่ละคนนะครับบางทีเขามีงาน
หนังจบเดี๋ยวกูไปต่อ

ตรงเสาต้นหนึ่งจะมีชุดไทยแขวนอยู่ทุกวันนี้ยังอยู่นะ ไม่จะบอกว่าคือชั้นใต้ดินที่จอดรถ อาร์ จี เอ ที่แบบว่าผวา คือต่อให้คุณจะกึ่มหรือเมาออกมาจากการเที่ยวผับในยุคนั้น คุณจะตื่นเองถ้าต้องลงไปเอารถ น่ากลัวมากใช่ครับ กล้องวงจรปิดก็ไม่มีรปภก็ไม่เดิน
มันคิดต่อเนื่องไปอย่างนั้นเลย

สติได้ยากสุดมีไหม มีผมจะกลัวผีชนิดเดียวคือผีนางรำผีนางรำเป็นสิ่งที่ผมฟังเรื่องผีทุกครั้งแล้วผมจะอินแล้วผมจะกลัวมันทุกครั้งไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่เคยเจอแต่ผมแค่จินตนาการว่าผีนางรำอะ เขาชอบมาในชุดไทยใส่ชฎาหน้าเขาขาว แล้วก็บางทีก็มารำไอ้มารำยังไม่เทอืม่าไหร่แต่มี
อยู่เรื่องหนึ่งอันนี้คือเอาเอาแบบเป็นเป็นไฮไลท์เลยนะฮะ ผี ผีนางรำมาใหม่มาก อยากเล่าให้ฟัง อยากเล่าให้ฟัง นั่งอยู่ด้วยกัน ผีนางรำมาใหม่มาก มาใหม่แบบที่ผมฟังแล้วผมต้องยกขาขึ้นบนเก้าอี้อะมันเป็นโรงงาน ของของของ พเดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าเหรอขอออกไปก่อน ยังไงอ่า วกรปภเขาไปเจอครับเจอในที่นี้คือหมายถึงว่าเขาได้ยินเสียงซอมาก่อน ก่อนที่จะปรากฏ ผี
นางรำนี้ขึ้นมามันจะมีเสียงซอมาก่อนเขาพยายามหาว่าเสียงนี้มาจากไหนจนกระทั่งเขามาจ้าเอ๋ก็คือ ตอนที่เขาหันหน้ากลับมาครับเห็นเป็นนางรำแต่ไม่ได้รำ แต่ อ้าปาก เสียง ซอออกมาจากปากอะ เดี๋ยวโอ้ ผมว่าเฮ้ยอันนี้ใหม่น่ากลัว แล้วผมจะอินกับผีนางรำมาก จเออเออ เออ อืมอืมอืม อืมอืมอืมอืมอืมจบยังเนี่ย เนอะขอบคุณค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่จะบอกว่าคือคนกลัวมันมันจะไม่ได้กลัวแค่ฟังมันคิดภาพ ตาม แล้ว บแล้ว ไม่คิด ภาพตามใช่ฮะ

ภาวะที่เขาเจออยู่อะ ส่วนมากจะเป็นวลีเด็ดที่เกิดขึ้นในแชทมากกว่า บอกว่าช่วงเศรษฐกิจช่วงอย่างเงี้ยช่วงกักตัวอยู่บ้านก็มี The Ghost Radio เป็นเพื่อนเขาก็จะพิมพ์มาในแชทที่เราไลฟ์สดกันเพราะส่วนมากคนส่วนมากอย่าลืมว่าเขาฟังกันอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นทำงานอะไรก็แล้วแต่แล้วมีช่วงหนึ่งช่วงที่เป็นเคอร์ฟิวอะครับ สี่ทุ่มถึงตีสี่อย่างเงี้ยเป็นค่ะ อ่า ช่วงที่มีการแชทเข้ามาแล้วมีการพูดว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็มี The Ghost อยู่เป็นเพื่อนวะ

รูปผีเอาไปให้เขาสแกน ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปทำอะไรวะแต่พอมันกลาย อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ

หนังผีหรือว่าซีรีส์ผีหรือว่า นานาชาติอะมีอันไหนไหมที่ชอบ หรือว่าหรือ ว่าหนังฆาตกรรมก็ได้นะคะ ผม ชอบ
อาจจะอาศัยจังหวะอาจจะเกิดอะไรขึ้นที่เป็นอันตรายก็ได้

ต่อให้ได้นะคะเราหวังว่าตลอด สิบแปด อี พี ที่เราทำมาจะเป็น เหมือนกับเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วมีอีกหลายคนที่เจอคนละแบบกับเรามากน้อยแล้วแต่แต่ต้องเจอไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งกับโควิดที่ผ่านมาแน่ๆนะคะส่วนจอมคุยกับจอมขวัญจะเลือกหัวข้อไหนมาพูดคุยกันอีกในซีซั่นถัดๆไปขอเวลาตบตีกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมา